หน้าหนาวอยากได้ไออุ่น แต่ถ้าหน้าอย่างคุณอยากได้เราเป็นแฟนแม่นก่อ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
มาพร้อมกับลมหนาวบนยอดดอยยอดภู
ตอนนี้ภาคเหนือและภาคอีสานแหม มันหนาวจับใจจริงเลยนะคะ
คนภาคเหนือภาคอีสานมีคนให้กอดหรือยัง
เตรียมไว้หน่อยนะแต่คนที่อยู่ในภาคใต้หาคนช่วยเตรียมกางร่มหน่อย
เพราะว่าแหมฝนตกชุกต่อเนื่องเลยนะคะ
พอพูดถึงเรื่องความหนาวจะอยู่กับเรานานไหมเดี๋ยวบอกแล้วกันแล้วเกิดจากปัจจัยอะไร
แต่ทีนี้ดูจากวันนี้ก่อนนะคะลมหนาวในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานไม่พอ
ลากลงมาถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ความหนาวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอยู่กับเราถึงแค่สุดสัปดาห์เท่านั้นแหละ
อย่าเพิ่งซื้อเสื้อกระหนาวใหม่นะคะใช้ตัวเก่าไปก่อนนะเดี๋ยวเปลืองตังค์นะคะ
แต่ทีนี้ค่ะลมหนาวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดันให้ร่องฝนยังคงเลี้ยงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้อยู่เลยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนี่เห็นไหมยังคงเลี้ยงไปแกว่งไปแกว่งมาอยู่ที่พื้นที่เดิมๆอยู่เลย
วันนี้ค่ะชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาและภูเก็ตฝนเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
จะเห็นว่าช่วงเช้าแบบนี้จากภาพถ่ายดาวเทียมตีห้าห้าสิบสามนาทีมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นแล้วนะ
แล้วฝนกลุ่มนี้จะค่อยทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลย
ลากยาวไปจนถึงช่วงเย็นค่ะจะเห็นว่ามีฝนเริ่มต้นในทะเลเลยนะคะทั้งอันดามันและอ่าวไทย
และเข้าโจมตีหนักๆช่วงบ่ายโมงค่ะเห็นไหมคะริมฝั่งแถวระนองพังงาภูเก็ตน่ะ
ตรงนั้นช่วงบ่ายๆค่ะฝนตกหนักตกชุกคลื่นสูงจริงๆเลยและจะลากยาวไปได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
เตรียมรับมือกันให้ดีนะคะภัยที่เกิดจากฝนส่วนคลื่นคลื่นวันนี้ค่ะกลับมาสูงอีกแล้วฮะ
ฝั่งอ่าวไทยจุดไหนมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนทะเลอันดามันค่ะจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลย มาดูเรื่องของพายุกันหน่อย พายุเนสาด
พายุเนสาดลูกนี้เขาก่อตัวอยู่ที่ทะเลจีนใต้ค่ะตอนบนบนนะคะและช่วงที่เขาก่อตัวการหมุนของเขานี่แหละค่ะ
ดึงให้ลมหนาวจากประเทศจีนไปหาตัวเขาและผ่านทางไหนผ่านประเทศไทยก็มี
และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยช่วงนี้อุณหภูมิลดต่ำลงมีความหนาวมีความเย็นเกิดขึ้นในพื้นที่
แต่จะอยู่กับเราถึงสุดสัปดาห์เพราะอะไรเพราะว่าพายุลูกนี้เขาจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำประเทศจีน
ลงทะเลอีกครั้งและขึ้นฝั่งที่เวียดนาม

ช่วงเวลานั้นเขาเกิดการสลายตัวไงคะ
พอสลายตัวไม่ดึงความหนาวมาแล้ว
แต่สิ่งที่จะตามมาคืออาจจะทำให้ภาคอีสานตอนบนมีฝนตกหนัก
ตั้งแต่ช่วงวันพระฤหัสบดีเป็นต้นไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะคะ
งั้นแสดงว่าภาคเหนือภาคอีสาน
อาจจะมีฝนแล้วก็หนาวด้วยเหรออ้าวเตรียมร่างกายให้พร้อม